อย่างอุบลเขานำร่องไปก่อนเลย
เรื่องของเคอร์ฟิลล์ถูกต้องเรียกอย่างนี้ได้ไหมคือเขากำหนดไม่ให้ออกจากบ้านนะ
ในช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มถึงตีสี่จะมีผลตั้งแต่ค่ำคืนนี้แล้วนะครับ
นี่ฮะคือประกาศคำสั่งจากผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายพงษ์รัฐพิรมรัตน์นะครับ
ก็ถือว่าเป็นจังหวัดแรกที่มีการประกาศเข้มข้นแบบนี้ลักษณะคือเคอร์ฟิลล์เลยล่ะฮะ
ควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะครับ
กำหนดให้งดออกนอกเคหสถานระหว่างห้าทุ่มถึงตีสี่
มีผลก็คือตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปนะวันที่แปดมกราคมนะครับ
เว้นกลุ่มที่จำเป็นอย่างกู้ชีพกู้ภัยการขนส่งสินค้าการรักษาพยาบาลนะครับ
และมีคำสั่งปิดห้าหมู่บ้านในอำเภอน้ำขุ่นและอำเภอนาเยีย
ซึ่งพบคนติดเชื้อจำนวนมากเป็นเวลาอีกสิบสี่วันด้วยนะครับ
ดังนั้นวันนี้เมื่อคืนนี้ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจตรวจสอบกันซะหน่อยนะฮะ
ว่าเมื่อคืนนี้ก่อนที่จะมีการกำหนดเคอร์ฟิลล์
วันที่แปดมกราคมบรรยากาศค่ำคืนเป็นยังไง
บริเวณสี่แยกโตโยต้าถนนชยางกูลแยกหอนาฬิกาถนนแจ้งสนิท
แล้วก็สนามบินอนาชาติอุบลราชธานีก็ถนนโล่งแบบที่เห็นแล้วครับ
มีรถสัญจรไปมาน้อยนะฮะมีปริมาณรถยนต์ลดลงกว่า เจ็ดสิบเปอร์
แสดงให้เห็นว่าประชาชนก็เริ่มงดออกนอกเคหสถานกันบ้างแล้วนะครับ
ส่วนเช้านี้นะฮะก็ยังมีคนออกมาใช้ชีวิตปกติ
คือมาออกกำลังกายบริเวณลานทางเดินรอบสวนสาธารณะบ้าง
แต่ก็ถือว่าจำนวนน้อยลงเท่าที่ทีมข่าวของเราสังเกตด้วยตาเนี่ยนะฮะ

เพราะว่าสถานที่เขาก็มีการประกาศเพื่อลดความเสี่ยงของโรคนะฮะ

ค่ำคืนนี้แหละเป็นค่ำคืนที่อุบลราชธานี
เขาจะแจ้งให้ประชาชนงดออกนอกเคหสถานเป็นคืนแรก ห้าทุ่มถึงตีสี่นะ
ชาวอุบลไว้แบบนี้นะครับ